นี้มาดูอีกหนึ่งคนที่คนน่าจะเห็นใจมากๆเป็นคนที่ใกล้ชิดคุณแตงโมก็คือคุณเบิร์ตแฟนหนุ่มของคุณแตงโมนั่นเอง
ก่อนหน้านี้เขาแทบไม่ออกมาพูดอะไรเลยนะครับแต่ล่าสุดเขาได้รับผลกระทบคืออะไรรู้ไหม

โดนปลอม account ครับ คือตัวคุณเบิร์ตเนี่ยเขามี account อินสตาแกรมอยู่ อา
ก็จะลงรูปกับคุณแตงโมไว้นี่แหละลงหลายรูปเลย มีมือดีครับ จะเรียกว่ามืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ติดตามแอคเคาน์ปลอมของคุณเบิร์ต
เจ็ดหมื่นห้า โอ้ ค่ะ
ถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่ติดตามแอคเคาน์นี้อยู่
ย้ำอีกทีนี่คือแอคเคาน์ปลอมนะครับ
ไม่ควรทำอย่างยิ่งครับเพราะว่ามีความผิดพรบคอมด้วยนะครับ
ค่ะ โอ้โอ้โห

ตำรวจต้องลากตัวไปด้วยนะนี่แน่น่ะ
แทนที่ช่วงนี้จะให้กำลังใจคุณเบิร์ตนะ
ดันมาทำแบบนี้มาปลอมแอคเคาน์อีก